คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของน้องไข่เน่านะครับ
กับแฟนซึ่งได้รับการประกันตัวออกไปนะฮะ
เพราะว่าใช้เงินสดในการประกันตัวออกไปคนละแสนบาท
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าทั้งสองคนมีความผิดแน่นอน
ทีนี้ได้มีการไปตรวจค้นหาหลักฐานในห้องพัก
ไปเจอหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าหมีม่วง
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นอยู่บนหัวเตียงเนี่ยเจ้าหมีม่วงเนี่ย
ปรากฏอยู่ในคลิปบนเตียง นะฮะนี่ครับเจ้าหมีตัวนี้
ปรากฏอยู่บ่อยครั้งในคลิปที่ไข่เน่าและแฟนเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจบชสอทนะครับปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะ
ได้นำน้องไข่เน่าอายุสิบเก้าปีแล้วก็แฟนหนุ่มอายุยี่สิบปี
ให้ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่คอนโดนะฮะ

เนื่องจากคอนโดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งสอง
ร่วมกันถ่ายคลิปแล้วก็เผยแพร่ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ในการกระทำผิดนะครับ
ภายในห้องก็พบอุปกรณ์สำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอ
ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องรวมถึงอย่างที่บอกไปเจ้าหมีสีม่วง
เป็นตุ๊กตาที่ปรากฏในคลิปของไข่เน่าบ่อยครั้งนะครับ
จากนั้นตำรวจได้อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวน้องไข่เน่าแล้วก็แฟนนุ่ม
หลังใช้เวลาในการสอบปากคำนะครับไข่เน่าแล้วก็แฟนนุ่มนานเกือบห้าชั่วโมง
โดยให้วางเงินประกันคนละหนึ่งแสนบาท
แล้วก็กำชับให้ทั้งสองคนนั้นต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข
ไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
คือพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
หรือว่าเราเรียกหน่วยนี้ว่าตำรวจไซเบอร์
ทางตำรวจไซเบอร์เปิดเผยนะครับว่าตอนแรกไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้
การจับกลุ่มทั้งคู่ก็เพื่อจะลงความถูกต้องและก็ศิลธรรมอันดีของประเทศ
ซึ่งส่งผลต่อเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นมา
ถือว่าเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูทั้งคนทำ
และคนที่มาดูคนที่มาติดตามคนที่มาคอมเมนต์นะครับ
พลตำรวจโทกรชัยยังระบุว่าจากการพูดคุยทั้งสองคนก็สำนึกผิด
แล้วก็พูดในธรรมนองที่ว่ารู้สึกเสียใจก็เป็นธรรมชาติของทุกคนฮะ
ที่จะพูดอย่างนี้หลังจากที่ทำผิดแล้วแล้วก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีแล้วนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำอีกหรือไม่ก็ได้กำชับไปนะฮะ
ให้ไข่เน่าและแฟนตอนนี้มีความผิดอยู่แล้ว
เป็นผู้ต้องหาอยู่แล้วให้ไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ
โดยหลังจากนี้จะมีการสืบสวนสอบสวนไปถึงผู้ที่นำคลิปวีดีโอจากเว็บไซต์ดังกล่าว
ออกไปเผยแพร่ภายนอกมาดำเนินคดีทั้งหมด
เพราะถือเป็นผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลลามกอนาจารย์
ออกไปยังภายนอกออกยังสาธารณะนะครับ
และคดีนี้จะเป็นบรรทัศน์ในการดำเนินคดีให้กับผู้ผลิตสื่อ
หากพบว่ามียูสเตอร์อื่นที่มีพฤติการลักษณะเดียวกันกับไข่เน่าและแฟน
ก็จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็จริงแล้วโดนไปสองคดีนะทั้งเรื่องของการผลิตสื่อลามกอนาจารย์
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือการเผยแพร่สู่สาธารณะเนี่ยนะฮะแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ย
ภาคเศษก็คือรับไว้หนึ่งคดีนะครับเรื่องของการผลิตสื่อลามกอนาจารย์
แต่ว่าเรื่องของการเผยแพร่เธอบอกว่าจริงเป็นการเผยแพร่แค่ในกลุ่มเฉพาะนะครับ
ไม่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อสาธารณะแต่ใครเอาไปเผยแพร่ในสื่อสาธารณะ
อันนั้นก็ต้องว่ากันไปนะฮะแต่ตำรวจทั้งหมดเนี่ยก็ต้องหาหลักฐานในการประกอบครับ